เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูคดีเส้นพิษรักผัวฆ่าเมียในพื้นที่จังหวัดชลบุรีค่ะ
ตัวผัวฆ่าเมียตายต่อหน้าลูกเพราะว่าผัวจับได้ว่าเมียมีการแชทกับผู้ชายคนอื่น
แล้วก็มีการถ่ายภาพคู่ลงในอินสตาแกรมนะคะทำให้บันดาลโทสะเหนี่ยวไกปืน เก้า มม สอง นัด
จนกระทั่งเมียตายสยองก่อนจะมีการเข้ามอบตัวแล้วก็สารภาพผิดที่ทำลงไป
ปมลึกเรื่องหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
มีเสียงปืนดังขึ้นสองนัดหลังเกิดเหตุสามีภรรยาทะเลาะกัน
ฝ่ายชายพยายามบอกฝ่ายหญิงให้ออกมาคุยก่อนปิดฉากลงที่เสียงปืนฆ่าชีวิตกัน
ค่ำวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนตำรวจสภ.เมืองพัทยารุดไปตรวจสอบที่บ้านหลังหนึ่ง
ในซอยพะเนียดช้างเก้าตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
ในห้องครัวพบศพจุธาทิพย์วัยยี่สิบแปดปีถูกยิงด้วยปืนเก้ามม.
เข้าที่คอทะลุขมับจึงทำบันทึกเป็นหลักฐาน
มานิดวัยสามสิบปีสามีผู้ตายและเป็นคนก่อเหตุ
ยืนรอมอบตัวพร้อมให้การอยู่กินกับภรรยานานกว่าสิบปี
มีลูกชายด้วยกันสองคนคือวัยเจ็ดขวบและสิบขวบ
ก่อนหน้านี้มีปัญหากันมาโดยตลอด
เพราะระแคะระคายว่าภรรยาแอบคุยกับชายอื่น
ก่อนเกิดเหตุเห็นภรรยากำลังคุยแชทจึงขอดูโทรศัพท์
แต่ภรรยาไม่ให้ดูวิ่งหนีไปเข้าห้องน้ำ
จึงพังประตูเข้าไปแย่งเอาโทรศัพท์มาดู
ก็พบภรรยากำลังคุยแชทกับผู้ชาย
และไปเจอภาพถ่ายคู่ในอินสตาแกรม
ด้วยความโกรธจึงชักปืนยิงใส่ ก็เห็นเขา เหมือนแอบแชทแอบอะไรเวลาเข้าห้องน้ำเวลาเราเข้าไปเจออะไรเงี้ยพอเราเจอเขาก็ปัดออกเราเห็นเขาก็ปัดออก ผมก็เลยอยากจะรู้ว่าในโทรศัพท์เขามีอะไร
เขาก็ปีนฝ้าห้องน้ำ
จนตกลงมาฝักบัวข้างบนนี้พังหมดห้องน้ำ
โวยวายเขาเล่นยาแล้วเขาแบบเหมือนดีด
เหมือนหลอนประสาทหลอนไปแล้วเขาก็กินยานอนหลับอะไรไปด้วย
ทั้งกินยาโรคซึมเศร้าทั้งเล่นยาทั้งกินยานอนหลับ
แล้วทีนี้ประสาทเขาก็แบบไม่ปกติแล้วสมองไม่ปกติแล้ว
ความคิดเขาก็ไม่ปกติอยู่ดีก็เรียกลูกมาด่า
ตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
โดยมีคนเป็นแม่โผล่เข้ากอด
บอกให้ยอมรับผิดแล้วค่อยไปเริ่มต้นชีวิตใหม่

เจ้าหน้าที่เช็คกล้องวงจรปิดพบเย็นวันนั้น
มานิดขี่มอเตอร์ไซค์พาลูกชายคนเล็กไปซื้อของ
จากนั้นช่วงค่ำลูกชายคนโตขี่รถมอเตอร์ไซค์มาพร้อมน้องชาย
เข้าบ้านไม่ได้เพราะนายมานิดล็อกประตูไว้
จากนั้นไม่กี่นาทีก็เกิดเหตุยิงกันตาย
หัวอกคนเป็นแม่ถึงกับเครียด
แม่บอกลูกชายไม่เคยเล่าอะไรให้ฟัง
ลูกสะพ้ายป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
และเคยเตือนทั้งคู่หลายครั้งว่าอย่าทะเลาะกัน
ก็ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุสลดขึ้นต่อหน้าหลาน
ตำรวจแจ้งข้อหานายมานิดฐานฆ่าคนตาย
จากการตรวจสอบประวัติพบทั้งคู่เพิ่งจดทะเบียนหย่ากัน

แต่ฝ่ายชายตามง้อเพิ่งกลับมาอยู่ด้วยกันได้ไม่นาน
สุดท้ายปิดฉากรักร้าว
ลงที่เสียงปืนนัดกระชากวิญญาณ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน